ดักทำร้ายคนที่เดินไปบนสะพานลอยข้ามถนนนะคะ
ล่าสุดมีคนนึงนะคะเป็นช่างทาสีเคราะหร้าย
เดินไปบนสะพานแล้วก็เจอกับผู้ชายคนนี้

เนี่ยค่ะ โอ้โห อุ้ยเลือดโชคเลย

ก็ต้องไปพร้อมกับชุดกู้ชีพ
ไปช่วยคุณสุรศักดิ์ป้านสวัสดิ์ค่ะ

เลือดโชคเลยแผลหลายแห่งนะหน้าเอ่อ
ศีรษะก็มีที่ใบหน้าแขนก็มีค่ะ
ก็ต้องประถมพยาบาลกันไป
คุณสุรศักดิ์บอกว่ากำลังเดินข้ามสะพานลอย
หน้าปรายศนีย์ประชาอุทิศจะกลับบ้าน
จังหวะนั้นเห็นผู้ชายคนนึงนะคะ
ก็คือเจอกันหน้าบนสะพาน
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เดินผ่านไป
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้วิ่งตรงเข้ามา

โอ้โหขวดและมีด

งงว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
แล้วมาทำร้ายเขาแบบนี้ทำไม
นี่แหละค่ะ
พอขึ้นไปดูบนสะพานลอยคุณผู้ชมค่ะ

ว่าถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราเราเดิน ข้ามสะพานลอย เออ

นี่เลยค่ะนี่เลยนะคะ
อันนี้อยู่ที่ประชาราชนะคะ

ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ

เป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปี

ก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน

แต่มันเป็นความอันตรายที่อยู่ในจุดที่ทุกคนต้องใช้
สะพานลอยแล้วถ้าขึ้นไปคนเดียวมันไม่มีใครช่วยได้นะคะ